พาไปเที่ยวกันบ้างค่ะจะได้ดูแบบผ่อนคลาย
พาไปเที่ยวบึงกาฬบึงกาลเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวดังเยอะอย่างถ้ำนาคาใช่ไหม
แต่ว่าคราวนี้จะพาไปดูที่อันซีนค่ะ พาไปดูนาคาเล่นน้ำพญานาคเล่นน้ำเนี่ยค่ะ
เป็นหินพญานาคเล่นน้ำ นี่อันนี้อันนี้อันนี้
นี่แหละ ใช่ ใช่ เขาบอกว่าเพิ่งค้นพบ แล้วก็เหมือนงูมาก
เนี่ยบางคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนพญานาคมาเล่นน้ำเลยนะคะ
ซึ่งเป็นหินในช่องหุบเขาน้ำหินเนี่ยคล้ายถ้าเกิดมองไปนะคุณผู้ชม
ในมุมนี้คล้ายกับหัวแล้วก็ลำตัวของพญานาคเนี่ยค่ะ
อันนี้แบบตื่นตาตื่นใจนะ ใช่แล้วดูสิทอดยาวความยาวเนี่ยประมาณสิบเมตร
ทีนี้เจ้าของเพจบึงการเดย์เนี่ยนะคะเป็นคนแรกเลยอะ
ที่เอาภาพเนี่ยมาเผยแพร่หินพญานาคเล่นน้ำเนี่ยนะคะ
อยู่ในพื้นที่เขตสำนักสงฆ์ห้วยหินแหบที่หมู่สิบเอ็ดบ้านนนศิลา
อำเภอบึงโขงหลงที่บึงกาฬนะคะแล้วหินเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
เออที่ผิวหินเนี่ยก็ลักษณะเท่าที่ดูเห็นไหมคะ
ลักษณะน่ะเหมือนกับที่ถ้ำนาคาเลยแล้วบางคนก็เชื่อว่าตรงช่องเขาจุดตรงเนี้ย
อาจจะเป็นเส้นทางของพญานาคในอดีตก็ได้นี่ค่ะเราทำภาพเปรียบเทียบให้เห็นนะคะ
ใช่แล้วทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณศรัทธาลาบวัฒนาเจริญนะคะ
ที่เป็นคนถ่ายภาพถ่ายคลิปนี้ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นที่ตรงนี้มาสองปีแล้วนะ

เมื่อตอนเที่ยงของเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยนะ

เราก็เลยถามคุณศรัทธาในมุมของช่างภาพเนี่ย

บอกว่าถ้าเกิดส่วนตัวผมนะผมชอบมันสวย
แล้วก็ดูแปลกตาอย่างส่วนหัวแล้วก็ลำตัว
คือมันดูเป็นต่อกันยาวสิบเมตรอะค่ะ
มีส่วนมองบางมุมนะเหมือนเสียญพญานาคที่ถ้ำนาคา
บางคนดูเขาบอกว่าเหมือนงูใหญ่บางคนก็บอกว่าเหมือนจราเข้
แต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมวิทยาศาสตร์
อันนี้มันก็เกิดจากน้ำที่ซ้อขอบหินจนมันเป็นร่องลึกแบบนี้ค่ะ

แต่ด้านข้างอะครับแก้มซ้ายยังยัง ยังคงความ ชัดอยู่นะครับ
ทีนี้ผมก็เลยลองลองถ่ายดูว่า ถ้าเก็บลักษณะนี้ล่ะ
แก้มข้างซ้ายก็เทียบเท่ากับส่วนเสียนที่หนึ่งของถ้ำนาคาพอดี
พอผมวางกล้องให้คล้ายกับเสียนนาคา บนถ้ำนาคาปุ๊บ
ผมก็รู้สึกว่ามันพอดีมันเหมือนกันพอดีครับ
ถ้าถ้าในในมุมมองของของเกี่ยวกับธรรมชาติตรงนั้นหรือว่า
ผมก็รู้สึกรู้สึกว่ามันมันสวยมันสวยมากอยู่นะครับ
มีความแปลกตาครับ เพราะว่าไปในแต่ละจุดมันก็จะไม่ได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ประมาณนี้
เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นช่องเขาขนาดไม่ใหญ่ใช่ไหมครับ
แล้วก็มี อ่า เขาเรียกนะมี หินนะครับ ลากยาวมา

เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันมันซ้อขอบอะครับ
นี่ค่ะคุยกับคุณศรัทธาที่ถ่ายภาพนะคะ
เท่านั้นไม่พอนักข่าวของเรา
ไปคุยกับหลวงพี่พิเชษชัยปันนาวโรนะคะที่มาจำพรรษา
สำนักสงฆ์แห่งเนี้ยหลวงพี่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของตำนานค่ะคุณผู้ชมเป็นตำนานจากผู้เฒ่าผู้แก่เลยบอกว่าเนี่ยที่เห็นว่าเหมือนพญานาคเนี่ยจริงๆแล้วคือจระเข้เดี๋ยวฟังหลวงพี่เล่าตำนานนี้
ละกันค่ะ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะไม่ใช่พระอาจารย์เล่าเอง ก็คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยถ้าใครเข้ามาเนี่ยถ้าถ้าจะหาปูหาปลาในลำห้วยเนี่ย ครับผมครับผม
เห็นปลาเต็มห้วยก็เอาไม่ได้เพราะว่าเจ้าที่เขาห่วง มันเป็นที่เหมือนประมาณว่า
มันเป็นกึ่งเมืองลับแลเป็นเส้นเป็นเส้นทางที่เชื่อมจากภูลังกาลงมา
รูปปั้นของแม่ย่าศรีปฐุมมาแล้วก็พ่อปู่ศรีสุโธ
ก็คือท่านท่านมามาบอกว่าท่านต้องก็คือท่านต้องการจะมาช่วยอยู่ที่นี่
เพื่อจะมาสร้างวัดตรงนี้ให้เป็นวัดถ้าปั้นรูปท่านไว้แล้วท่านจะมี
ก็คือเรียกลูกหลานประมาณว่าเรียกลูกหลานมาช่วยอะ

ซึ่งพอพอพอพอปั้นท่านเสร็จก็ประมาณว่า
ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นก็คือหน้ามือเป็นหลังมือ
มเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องตำนานนะคะที่หลวงพี่เนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าจริงคือจราเข้โดนเทวดาหลอกเข้ามาแล้วก็เอาหินหนีบเอาไว้

แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะทุกวันนี้เนี่ยหลวงพี่บอกนะ
มีนักท่องเที่ยวเข้าไปชมความมหัศจรรย์บ้างแล้ว
วันหนึ่งก็ประมาณสักร้อยกว่าคนทีนี้คิดหนักแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรต้องเตรียมสถานที่ไงรองรับยิ่งช่วงปลายปีนี้โอ้โห
ออกข่าวไปออกไทยรัฐทีวีไปแล้วเดี๋ยวปลายปีนี้คนจะไปเที่ยวเยอะด้วย
แล้วการเดินทางเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบถ้ำนาคาเนี่ยนะคะกับที่นี่เนี่ย
ที่นี่สะดวกกว่านะเพราะว่าไม่ต้องขึ้นเขา
ขับรถผ่านสวนยางชาวบ้านแล้วก็ไปจอดหน้าสำนักสงฆ์เดินเข้าไปชมได้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะจุดตรงนี้อยู่ที่บึงโขงหลงที่บึงกาฬนะคะ
เผื่อใครอยากไปเยี่ยมชมไปเที่ยวก็ได้นะคะ
แต่จริงอยู่ในตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันกับถ้ำนาคาเลยนะคุณนะ
ห้วยแหบอยู่ห่างจากถ้ำนาคามาแค่แปดกิโลเมตร
นี่ผมเช็คพิกัดให้แล้ว เดินทางไม่กี่นาทีก็ถึงกันแล้วนะฮะ ค่ะ
ถ้าเที่ยวถ้ำนาคาเดินลงมายังไม่เหนื่อย
ก็สามารถไปวัดห้วยแหบไปดูเหมือนหินจราเข้ได้อีกนะครับ